ส่วนปัญหาเพื่อนบ้านนะคะพาคุณผู้ชมไปดูความเดือดร้อนของผู้ชายคนหนึ่ง
บอกว่าอยู่แถวหนองจอกชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงสามปี
เพราะเพื่อนบ้านเขาคาดการณ์กันนะว่าเพื่อนบ้านจะติดยาเสพติด
แล้วก็คลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของที่บอกว่าหวาดระแวงเนี่ยหวาดระแวง
ไม่กล้าให้ลูกไปเล่นหน้าบ้านนะคะ
แล้วเขาแอบถ่ายคลิปในช่วงที่เพื่อนบ้านคลุมคลั่งด้วยดูค่ะ
เออนะฮะคลิปส่วนหนึ่งนะครับเห็นว่าผู้ชายคนนี้
เดินไปเดินมาอยู่แบบนี้ถอดเสื้อนะฮะเดินวนเวียนไปมา

แล้วก็เป็นการแอบถ่ายจริงนะคะเพราะว่ามันอาจจะมัวนิดนึง
แต่ว่าจะได้ยินเสียงโคร่มคร่ำคือลักษณะของการทำลายข้าวของค่ะ
อีกภาพหนึ่งจากผู้ชายคนนี้ก็คือภาพรถที่ถูกก้อนหิน
ที่เขาปลาใส่จนกระจกรถแตก

โอ้โหเป็นรูโบยนะกระจกหลังเนี่ยนะฮะ

ความเดือดร้อนที่สร้างเรื่องทุกข์ใจให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้หลายปี
เพื่อนบ้านเสพยาคลั่งอารวาสเอะอะถือมีดถือไม้เดินเตะทั่วซอย
บางวันปีนขึ้นหลังคาไล่ทุบไล่ตี
บ่อยครั้งเครื่องจานเข้ามาในบ้านก็มี

ใช่ค่ะที่สำคัญชาวบ้านไปแจ้งความแล้วสี่ห้ารอบ
จนถึงตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าค่ะ
หรือตั้งคำถามแบบนี้นะคะชาวเน็ตกันนะคะ
หรือเป็นหลานชายของนักการเมืองสังกัดพักดังเลยไม่กล้าจัดการกัน
ขนาดเอาก้อนหินปลาใส่รถจนกระจกแตก
เจ้าหน้าที่ยังบอกผู้เสียหายเอาเอากุญแจมือไปจับเอง

บอกแบบนี้นะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจสนหนองจอกค่ะ งงนะ
ไปนำตัวผู้ชายคนนี้ชื่อเขาก็คือยังไม่ทราบชื่อจริงนะคะ
แต่ชื่อเล่นชื่อว่าในตู่ไปดำเนินคดีค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนี้เอง

ตำรวจไปจับจริงนะคะหลังจากที่เขาไปแจ้งความสี่ห้ารอบนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไป
ไปสอบถามคนที่ส่งเรื่องนี้ไปให้เพจอีซ้อขยี้ข่าว
ชื่อว่านายกฤษดาเล็กชูวงค่ะ
บอกกับผู้สื่อข่าวแต่วันที่ไปเจอเนี่ย
สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยบอกเมื่อคืนคุณนักข่าว
เป็นครั้งแรกในรอบสามปีที่นอนหลับสบายเลย
นอนเต็มอิ่มที่ผ่านมาไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้มาก่อน
อยู่อย่างหวาดระแวงสามปี
กล้าออกจากบ้านเฉพาะธุระที่จำเป็น
ลูกไม่ได้ออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้าน
เหมือนลูกคนอื่นเขาเพราะกลัวในตู่จะทำร้าย
ที่ผ่านมาในตู่จะมีอาการหลอนพกมีดเดินไปเดินมา
พอเห็นคนที่เกิดอาการหลอนเอามีดไล่
ครอบครัวตัวเองต้องปิดประตูบ้านแน่นหนา

ปีไปขึ้นโรงพักไปแจ้งความไม่เคยได้รับการช่วยเหลือ
ตำรวจโยนสายเคเบิ้ลที่เอาไว้มัดมือค่ะ
โยนให้แล้วบอกว่าถ้าจับได้นะช่วยจับมาให้หน่อย

เขาบอกจุกมากตอนนั้นที่ได้ยินพูดอะไรไม่ออก
ตัดสินใจถ้าตำรวจช่วยไม่ได้ก็ต้องร้องสื่อ

และสรุปสุดท้ายตำรวจก็ตามสื่อมามาจับตัวในตู่ไปได้ค่ะ

ไม่พอเปิดมาแกรกเนี่ยพอมันได้ยินมันก็จะมายืนด่าอยู่ข้างกำแพง
มีครั้งหนึ่งนะผมเข้าไปแจ้งความที่สอนอ
ก็คนนั้นเขาอารวาสเยอะเป็นเยอะ
ก็แจ้งความขอให้ตำรวจมาจับตัวไปหน่อย

เขาเอางี้ถ้ามันเหมือน

ถ้าจับได้ก็จับมาเลยผมว่าจับยังไงพี่
ให้สายเคเบิ้ลไทยมาสองอันที่เป็นเหมือนที่รัดข้อมือที่
ให้มาสองอันบอกว่าถ้าผมจับได้ให้ผมจับมาส่งเอง
โอ้โหแต่เขาก็ยังกลุ้มอยู่นะคุณ
พี่เขายังบอกกับนักข่าวของเราบอกว่ายังกลุ้มอยู่
ไม่รู้ว่าตำรวจจะปล่อยตัวออกมาอีกเมื่อไหร่

เออเนี่ยหลับเต็มตื่นได้แค่คืนสองคืนละมั้ง

หลังจากที่จับกลุ่มตัวแล้วเอาตำรวจเอาไปทำอะไรต่อนะคะ
เขาบอกตัวเขาไม่เคยเอาถามย้อนไปเคยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า

ที่สำคัญเป็นเครือญาติกันด้วยอ๋อเหรอฮะ
จากหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยคนในครอบครัวในตู่แยกย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเขาอยู่บ้านคนเดียว และพอเวลาเขาคลุ้มคลั่งทำ
ลายข้าวของสภาพบ้านเป็นแบบที่คุณนักข่าวเห็นน่ะเละเทะ เออกระจกกระจกแตกหมดเลยนะฮะแล้วเมื่อกี้ที่พี่เขาถืออยู่ไอ้สิ่งของที่เขาคว้างมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาบอกว่าบ้านในตู่เนี่ยดูภาพบ้านไม่เป็นบ้านนะคะ

ส่วนเรื่องที่ในตู่เป็นน้องชายของเลขาอดีตสสพัก
เพื่อไทยเขตหนองจอกแล้วตำรวจไม่มาจัดการ
เขาบอกไม่อยากไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ไม่อยากเอาไปเป็นประเด็นทางการเมือง
แต่ตอนนี้มันคือความปลอดภัยของคนในครอบครัว
และคนที่อยู่อาศัยร่วมกันแถวนั้น
อยากจะให้ตำรวจดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
พอเอาไปแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไร
เอาไปบำบัดหรือเอาไปทำอะไรให้หายนะคะ